ชาวเยอรมนีออกมาประท้วงในกรุงเบอร์ลิน
คัดค้านการเตรียมพิจารณาถึงมาตรการสนับสนุนการกวาดล้างกลุ่มไอซิส
ของสภาพผู้แทนราษฎรของเยอรมนีค่ะ
ขณะที่ผู้นำของอังกฤษระบุนะคะว่าการโจมตีทางอากาศกลุ่มไอซิสในซีเรียอาจใช้เวลานาน
ค่ะ นายดาวิด คาเมรอน นายกรัฐมนตรีอังกฤษเปิดเผย
ว่าปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเพื่อกวาดล้างกลุ่มรัฐอิสลามในอีรักและซีเรีย
หรือไอซิสที่อยู่ในซีเรียอาจใช้เวลานานค่ะ
และต้องใช้ความอดทนเนื่องจากเป็นปฏิบัติการที่ซับซ้อน
อังกฤษได้ส่งเครื่องบินรบโจมตีฐานเป้าหมายในซีเรียสำเร็จไปแล้ว หก แห่ง
ซึ่งรวมถึงบ่อน้ำมันหนึ่งแห่งที่ไอซิสนั้นครอบครองอยู่
และล่าสุดนะคะยังได้ส่งเครื่องบินรบอีกสองลำ
และเครื่องบินขับไล่อีกหกลำไปยังฐานทัพอากาศในไซปรัส
เพิ่มเพื่อที่จะโจมตีกลุ่มไอซิสในซีเรียค่ะ
วันนี้นะคะสภาผู้แทนราษฎรของเยอรมนีจะพิจารณา
ว่าจะมีมติร่วมสนับสนุนกองกำลังนานาชาติ
ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศไอซิส
ซึ่งในมติดังกล่าวจะไม่ใช่การร่วมกับกองกำลังของ

แต่ว่าจะเป็นการส่งเครื่องบินลาดตระเวนจำนวน หก ลำ
ช่วยคุ้มครองเรือบรรทุกเครื่องบินของกองทัพฝรั่งเศส
รวมถึงการส่งเชื้อเพลิงเครื่องบินและทหารอีก หนึ่งพันสองร้อย คน
เข้าช่วยเหลือปฏิบัติการโจมตีไอซิสในซีเรียของนานาชาตินะคะ
ซึ่งวาระนี้ถูกเสนอเข้าสภา
หลังเหตุวินาศกรรมปารีสเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ที่ทำให้ฝรั่งเศสร้องขอความร่วมมือในการปราบปรามกลุ่มไอซิสจากชาติพันธมิตร
โดยเมื่อคืนนี้นะคะมีชาวเยอรมันกว่า แปดร้อย คนค่ะ
ชุมนุมที่กลางกรุงเบอร์ลินคัดค้านการพิจารณาของสภา
ซึ่งผู้ชุมนุมยืนยันว่าการทำสงคราม
ไม่ใช่หนทางในการแก้ไขปัญหาการก่อการร้ายค่ะ
มันมันไม่ต้องเป็นปาซิฟิสต์